ไปอีกที่หนึ่งแล้วกันนะคะใครที่ชอบกินเส้นสายก๋วยเตี๋ยวให้มาทางนี้
เพราะว่าเสน่ห์ของร้านนี้ก็คืออร่อยและราคาถูกเหมือนกัน
เห็นป้ายหรือยัง เริ่มต้น ยี่สิบ บาทเท่านั้นจ้ะ
มาที่ร้านนี้ชื่อว่าร้านชามไม้ตั้งอยู่ริมถนนเทศบาลเก้า
เยื้องกับโรงเรียนจักราชวิทยาอำเภอจักราชจังหวัดนครราชศรีมาค่ะ
ไปเจอกับเจ้าของร้านกันก่อนเลยถามถ่ายกันซิเป็นยังไงมายังไง
เจ้าของร้านคือคุณปิยรสลาภารัฐหรือว่าคุณครูลูกแก้วนะคะ
คุณครูอายุสามสิบสองปีเป็นคุณครูสอนอยู่ที่โรงเรียนมัธยมจักราชวิทยานี่แหละ
มาพร้อมยูนิฟอร์มเลยให้เชื่อเป็นครู นะมาในเครื่องแบบ
คุณครูบอกว่าคุณครูเนี่ยนะนอกจากตั้งใจเป็นคุณครูสอนแล้วเนี่ยนะ
คุณครูเองก็ยังชื่นชอบก๋วยเตี๋ยวมากไปลองกินมาหมดทุกที่แล้ว
จนกระทั่งมีโอกาสได้ไปที่จังหวัดขอนแก่นไปลองทานก๋วยเตี๋ยวเรือชามไม้มา
ติดอกติดใจรสชาติมันติดอยู่ในปากลืมไม่ได้เลย
เลยตัดสินใจชวนเพื่อนครูด้วยกันเนี่ยร่วมหุ้นเปิดร้านก๋วยเตี๋ยวเรือชามไม้ขึ้นมา
เป็นสูตรแบบเดียวกันเลยค่ะเพราะคุณครูมองว่าที่โคราชนี่
ยังไม่มีสูตรแบบที่ขอนแก่นที่เคยไปทาน นะคะก็เลยจัดทำขึ้นมาแบบนี้ด้วยความตั้งใจ ครับ ค่ะ
ของโปรดคุณคุณกินได้เลยเมนูมีเยอะ
เมนูลวกจิ้มก็มีหรือที่เราเห็นไปเมื่อผ่านตา
สักครู่นี้จะเป็นก๋วยเตี๋ยวชุดใจแอ้น

จะเลือกแบบหมูล้วนก็ได้

ซึ่งสามารถที่จะเลือกสรรได้ตามความชอบใจ

ก็เพียงแค่หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเก้าบาทเท่านั้น
และพิเศษค่ะสำหรับแฟนรายการตลอดข่าว
วันนี้คุณครูลูกแก้ว
มีโปรโมชั่นมาฝากเราด้วย

แฟนๆรายการตลอดข่าวทุกๆคนค่ะ
วันนี้นะคะทางร้านของเรา

มีโปรโมชั่นดีๆ มาฝากแฟนๆ รายการตลอดข่าวโดยเฉพาะเลยค่ะ

จากรายการตลอดข่าวที่ดูในวันนี้
รับไปเลยค่ะ โปรโมชั่นลด สิบเปอร์เซ็นต์

ย้ำนะคะ โปรดีโปรเด็ดแบบนี้
มีเฉพาะแค่วันนี้เท่านั้นค่ะ แล้วอย่าลืมมาอุดหนุนกันนะคะ เฮ้ย ไปเลยวันเนี้ย ลดตั้งสิบ ใช่ค่ะวันนี้ด้วยวันแม่ด้วย
แล้วก็ยังสามารถรับเพิ่มติ่มซำอีกหนึ่งเข่งฟรี

คุณประพัดศรหุ้นส่วนของร้านคุณครูลูกแก้ว

ใครที่อยากจะไปกินก๋วยเตี๋ยวชามไม้นะคะ
เขาเปิดตั้งแต่แปดโมงเช้าจนถึง

ราคา ยี่สิบ บาทไปจนถึง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเก้า บาทเท่านั้น

โดยเฉพาะอย่างยิ่งวันนี้วันแม่พาแม่ไปทาน

คนแถวนั้นเอาไปกิน

เหมือนจะบอกดิฉันพาแม่ไปทาน
เฮ้ยผมพาแม่ผมไปแล้วเดี๋ยวแม่รอแม่กลับมาจากพิโลกก่อน